เล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้เรารวมเมนูเส้นอนาชาติจากหลากหลายจังหวัดมาให้ได้ชิมกัน
โดยประเดิมเมนูแรกด้วยเรื่องราวความเป็นตำนานของร้านบะหมี่โกสวงเจ้าดังประจำจังหวัดกระบี่
ซึ่งนักเล่าเส้นของเราก็ทำหน้าที่บุกหน้าเตา
ล้วงลึกเคล็ดลับความอร่อยกันเลยทีเดียว

หมูแดงตัวนี้พิเศษยังไงครับ
ผ่านการหมักมาอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงอย่าง

เนื้อสันคอ หมักเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ก็ไปย่างประมาณสักห้าสิบนาที ครับผมค่อยๆย่างนะใช้เวลาย่างห้าสิบนาทีนะให้มันค่อยๆแห้งค่อยๆซึมซับเข้าไปในเนื้อไปเรื่อยๆนะครับได้

แล้วก็โรยผงพะโล้สูตรของเรา นะครับ อ่าฮะ
ทิ้งไว้สักพัก นำไปย่างเตาถ่าน

หลังจากนั้นนำมาทอดก็จะได้หมูย่างที่กรอบ

น้ำซุปของเราล่ะครับน้ำซุปเราเป็นยังไงบ้างน้ำซุปใส่อะไรบ้าง
ซี่โครงไก่ซี่โครงหมู จะผสมเลยครับผม
ทำไมถึงใส่ทั้งไก่ทั้งหมูล่ะครับ ก็
มันต้องคือความสะดวกอะครับ

ต้มไก่ที่นี่หมูสามชั้นที่นี่

คือหมายความว่าน้ำของการต้มหมูสามชั้นก็อยู่ซึมซับอยู่ในน้ำซุปด้วยใช่ไหมครับ

ตรงนี้หมดเลยนะหมอนกระดูกก็อยู่ในนี้ด้วยหมดเลย

มันก็ได้เพิ่มความหอมความหวานไปด้วยนะครับ

อ้าวรู้ส่วนผสมคร่าวแล้วเรามาชิมกันดีกว่า
ขอเป็นบะหมี่หมูแดงหมูกรอบต้มยำด้วยครับผม

เอาละครับตอนนี้พร้อมที่จะชิมนะครับเมนูบะหมี่ต้มยำหมูแดงแล้วก็หมูกรอบแล้วก็เกี๊ยวด้วยนะครับผม

ทุกอย่างจริงจริงนะครับผมอ่ามีมะนาวให้มา
เมื่อกี้พี่สมบอกว่าแนะนำให้บีบมะนาวก่อนด้วยนะครับ
เพิ่มความหอมตัดเลี่ยนครับ
ตอนนี้ก็คลุกเคล้าผสมผสานให้เข้ากันนะครับผม
ซึ่งตัวนี้นี่ก็คือทางร้านเนี่ยก็ได้ปรุงรสมาให้ส่วนหนึ่งแล้ว

ดูจากเส้นนะเป็นเส้นแบบ กึ่งเล็กแบนหน่อยนะครับผม
แล้วก็บางเลยนะฮะสำหรับเส้นบะหมี่ของที่นี่นะฮะ
คือดูแค่หน้าก็รู้แล้วว่า ต้องอร่อยแน่นอน
ดูจากตัวเส้นแล้วอะครับ

นุ่มแล้วก็เหนียวนิดนิดมีนุ่มกับเหนียวนะฮะ

แล้วก็รสชาติของ เครื่องที่เราหมักหมูแดงเนี่ย
มันก็ซึมซับเข้าไปในทุกทุกอนูของเนื้อหมูเลยนะฮะ
น้ำซุปก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าส่วนผสมมีทั้งกระดูกไก่และกระดูกหมู

มันจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของไก่กับหมูผสมรวมกัน

ได้ความหอมความหวานที่พิเศษมากมากนะครับผม

มาหกสิบปีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนร้านขนาดตั้งอยู่ที่ไหน ตอนตอนแรกหาบเล่
ใช่ ใช่ครับ อาศัยหน้าร้านอยู่ หาบเร่แล้วก็มาตั้งร้าน ตั้งร้าน

กิโลสิบห้าจานก็ประมาณสองร้อยกว่าชามเลย ทีหนึ่งเฉพาะบะหมี่อย่างเดียวนะ ครับ
นี่ฮะทางร้านก็มีเมนูหลากหลายนะครับไม่แปลกใจว่าทำไม
มีกี่สาขาครับ มีสามสาขา อยู่ในกระบี่หมดเลย อยู่ ก็สามสาขาครับ ครับ อยู่ในกระบี่ใกล้ๆกันนี่แหละ

แบ่งกันแบ่งแบ่งกันเพราะว่าร้านหนึ่งอาจจะรองรับคนได้ไม่เพียงพอ

ใครเดินทางมากะบี่อยากจะมาทาน

ดำ เป็นแลนด์มาร์คของในเมืองกระบี่อยู่แล้วนะครับ มาถ่ายรูปกับ ใกล้ๆปูดำ

นมาก็เห็นร้านแล้วครับ จะเห็นร้านเลยนะครับ ครับร้านเปิด
เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดบ่ายสองครับ

ก็มีบ้างในเดือนหนึ่งเฉลี่ยก็สักสองวัน

แล้วแต่นะครับผมว่าจะเป็นวันไหนนะครับ
มากระบีก็อย่าลืมมาทานบะหมี่ในตำนานนะครับ

ผ่านเรื่องราวความอร่อยระดับตำนานของบะหมี่โกซวงกันไปแล้ว
นักเล่าเส้นของเราก็รีบออกเดินทางต่อค่ะ ด้วยจุด
มุ่งหมายต่อไปอยู่ที่ชุมชนบางกันจังหวัดพังงาเพราะเรา
ทราบมาว่าในชุมชนเล็กแห่งนี้นะคะมีข
มจีนน้ำยาใต้รสเด็ดและขายมายาวนานกว่าสามสิบปี
จึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะไปสืบเสาะสิ่งดีเหล่านี้
มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนใครค่ะเรื่องราวของขนมจีนน้ำยาใต้ร้านเล็กๆในชุมชนแห่งนี้จะเป็นยังไง

สวัสดีครับพี่มะลิครับสวัสดีครับผมนี่นะฮะเป็นหนึ่งร้านขนมจีนเจ้าดังนะครับผม
จังหวัดพังงาแห่งนี้นะครับกับร้านขนมจีนบ้านบางกันครับผมก่อนอื่นขอ
ทราบที่มาที่ไปนะครับเปิดมานานหรือยังครับผม นานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้ว ยี่สิบสามปีแล้วจุดเริ่ม ต้นของการเปิดร้านขนมจีนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ยี่สิบสามปี ค่ะ
ตอนเรียกขายร้านเล็กเล็กร้านเล็กเล็กค่ะอยู่ที่ไหนเอ่ยค่ะอยู่ข้างทางริมถนนนะอยู่ริมถนนตรงนี้เลยค่ะ
เล็กเล็กนี่เล็กขนาดไหนมีกี่โต๊ะ มีสองโต๊ะเท่านั้นเองอ่า สองโต๊ะค่ะ
ขายอยู่แล้วก็ปรากฏเป็นร้านดัง ขายมาเรื่อยๆก็มีคนรู้จักเขาก็มากิน
เขามากินเรื่อยเลยใช่ไหมจนวันนี้ขยับขยายร้านใหญ่โตเลยค่ะ
ครับขยายเป็นร้านใหญ่โตนี้ได้กี่ปีแล้ว สี่ห้าปีแล้วเมนูที่ขายในจุดเด่นของเราคืออะไร สี่ห้าปี
ทำไมคนถึงนิยมชอบมาทานร้านเรากันจัง อ๋อผักมันสดมันมีผักหลายอย่างแล้วก็สดด้วย
มีกี่อย่างที่ว่ามีหลายอย่างประมาณกี่อย่าง สิบกว่าอย่าง สิบกว่าอย่างทุกวันนี้
ยี่สิบอย่างบางวันก็ยี่สิบกว่าอย่าง แล้วขนมจีนที่เราขายที่ร้านมีขนมจีนอะไรบ้าง
ขนมจีนน้ำยาแกงไตปลา ก็มีน้ำพริก ด้วย มีน้ำพริก น้ำยา แกง ไตปลา น้ำพริก
มีแค่สามอย่างเท่านั้นเอง ขายอย่างนี้มาตลอดมีแค่สามชนิด สามอย่าง
ค่ะ ไม่ขายมากกว่านี้เลย ไม่ อ้าวอยากจะรู้แล้วว่าไอ้น้ำขนมจีน น้ำยา
สามชนิดของพี่มะลิเนี่ยทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้เดี๋ยวขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไปเลยครับเชิญเลยครับ
เล่าเส้นเป็นเรื่องเดินทางมาไกลถึงจังหวัดพังงาและเราก็กำลังจะได้ลิ้มชิมรสขนมจีนน้ำยาเม
ขึ้นชื่อจากร้านขนมจีนบ้านบางกันที่คนในระแวกนี้เนี่ยยกให้เป็น
ถึงได้ร้อยแรงขนาดนี้ไปชมกันจ้า

แกงไตปลาอะไรขายดีสุดในนี้

ไอ้นี่หม้อนึงไอ้นู้นหม้อหม้อเยอะค่ะ

เอามาดูน้ำยานี้ดีกว่าน้ำยานี้มันพิเศษยังไง

ในนี้มีเครื่องแกงเครื่องแกง

เครื่องแกงกะทิแล้วก็กะปิมีใส่เกลือใส่ได้ไป

แล้วในน้ำยานี่มันต้องมีปลาไหม

ปลาข้างเหลืองนี่มันดียังไงทำไมเราใช้ปลาข้างเหลืองเพราะอะไร เนื้อมันว่านค่ะ
เนื้อมันหวาน แล้วก็หาได้ตาม
ท้องถิ่นแถวนี้ มีเยอะ ที่พังงามีเยอะ แต่ใช้ปลาตัวนี้แล้วเรามีวิธีดับคาวยังไง หาได้ค่ะ มีเยอะ มี
นึ่งนึ่งก่อนค่ะ ปลาซุกค่ะนึ่งเอาปลาไปนึ่ง
ปลาซุกซุกเลยก็เอามาเหลือเอาแต่เนื้อมัน อืมแล้วไงต่อครับ เอามาแต่เนื้อก็บดได้ไอ้

ค่ะใส่ห้างกะทิตั้งให้เดือด อ่า เคี่ยวจะ

สดขนมจีน สดทุกวัน วันหนึ่งใช้กี่กิโลเนี่ยขนมจีนเนี่ย สดทุกวันค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งประมาณสามสิบโลสี่

ช่วงหน้ากลับมาชมและชิมกันว่า
ขนมจีนเจ้าดังประจำบ้านบางกันแห่งนี้

ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ